กันที่อีกหนึ่งคุณแม่แต่ว่าคนนี้เป็นคุณแม่บุญธรรม
เรียกได้ว่างานเข้าโดยไม่รู้ตัวจริงสำหรับสาวแตงโมพัทรธิดา
เพิ่งจะไปคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวแพทย์
ตัวเองก็เจองานเข้าไปเรียบร้อยเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพนี้กันค่ะ
ภาพที่เกิดเรื่องก็คือเธอกำลังอุ้มน้องอิสเตอร์อยู่
ลูกบุญธรรมนี่ ใช่ลูกบุญธรรมของเธอนั่นแหละค่ะแล้วก็มีแคปชั่นข้างล่างเขียนว่า
อะยอมรับก็ได้ว่าอุ้มบุญ
เออซึ่งนี่แหละค่ะก็เลยกลายเป็นงานเข้าเธออย่างจังเลยนะคะ
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะในคอมเมนต์เธอก็มีการตอบแฟนคลับไปแล้วว่า

แต่คนที่ไม่สนุกด้วยคือ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะที่ออกมาให้ข้อมูลว่า
การอุ้มบุญในประเทศไทยถือว่ายังเป็นเรื่องผิดกฎหมายอยู่นะคะ
แถมเตรียมจะจ่อเรียกสาวแตงโมเข้ามาชี้แจง
แล้วก็นำเอกสารมายืนยันว่าพ่อแม่ของเด็กจริงแล้วเป็นใคร
งานนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ติดต่อไป

ซึ่งก็คือคุณแม่แท้ของน้องอิสเตอร์นี่แหละค่ะ

ไม่คิดว่าการขึ้นข้อความดังกล่าวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
และจนถึงตอนนี้ค่ะก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมา
ให้เข้าไปชี้แจงใดทั้งสิ้นเลยนะคะ
ซึ่งตัวของแตงโมเองเนี่ยก็ไม่ได้กังวลกับข่าวที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะคะ
ของเธอก็คือเธอเนี่ยโพสต์ภาพขณะกำลังอุ้มน้องอีสเตอร์อยู่
พร้อมข้อความว่าขออนุญาตมองบนแพรปคอ
ก็นี่แหละค่ะมีแฟนคลับเข้ามาโพสต์ชูสองนิ้ว
พร้อมข้อความว่าสู้แล้วก็ให้กำลังใจกันมากมายล้นหลามเพียบเลยนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันที่เธอบอกว่ามองบนเนี่ยหมายถึงข่าวที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
เออนะคะแต่ว่าล่าสุดนะคะแตงโมก็เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ของเรา
ยืนยันนะคะว่าได้มีการพูดคุยกับรองอธิบดีสบสเรียบร้อยแล้ว
จะไม่มีการเข้าไปชี้แจงใดทั้งสิ้นนะคะ
เพราะว่าเธอไม่ได้มีการอุ้มบุญจริง

คือถ้าหลายคนติดตามข่าวของแตงโม

มีเพื่อนสนิทแล้วเพื่อนสนิทคนนี้เขาก็ตั้งคัน
แล้วตัวเธอเองเนี่ยก็รับเป็นแม่บุญธรรมให้
ก็คือเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเธอเองนั่นแหละ

แค่พูดกันเฉยว่ารับน้องอิสเตอร์เป็นลูก